เอาไปดูต่อกันที่สองพี่น้องใจบุญแล้วก็สายลุยเดินแจกเงินทั่วประเทศอยู่แล้วนะ
ตอนนี้หลายคนจำหน้ากันไปแล้วจำภาพกันไปแล้วติดตา
สำหรับพี่ไทยพี่บินนั่นเองค่ะช่วงสงกรานที่ผ่านมาแน่นอนว่าทุกบ้านอยู่กับบ้าน
เพราะฉะนั้นนี่แหละก็เป็นช่วงเวลาดีที่จะได้เดินไปเคาะประตูบ้านกันแบบรัวเลยนะคะ
บ้านไหนลำบากตรักตรำกันยังไงบ้าง
ช่วงนี้แน่นอนว่าพี่น้องเดือดร้อนกันหลายคนเลยทีเดียวนะคะ
พี่ไทยเอกพันธ์กับพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะพร้อมทีมจิตอาสา
ขอเดินทางไปแจกเงินที่ชุมชนมักกะสันบ้านละห้าร้อยบาทค่ะ
พี่ไทยเล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังว่างี้นะคะ
เห็นสภาพความเป็นอยู่ของพี่น้องแล้วมันอดสงสารไม่ได้
จริงคุณผู้ชมดูภาพตามไปนะบ้านหลังเล็กเนี่ยอยู่กันเกือบสิบคน
คืออยากจะเว้นระยะห่างแหละแต่มันไม่รู้จะเว้นกันยังไง
เพราะบ้านมันก็มีที่อยู่แค่นี้ค่ะแล้วก็ไม่มีงานไม่มีเงินด้วย
เจ้าตัวแล้วก็ทีมงานก็เลยมอบเงินเพิ่มให้
แล้วบ้านไหนที่มีเด็กนะคะพี่บินเขาเพิ่มให้อีกบ้านละหนึ่งร้อยบาท
หรือว่าบ้านไหนที่มีผู้ป่วยเนี่ยก็จะให้เป็นหลักพันพิจารณาเป็นเคสไปนั่นเองนะคะ
ให้ผู้ใหญ่ห้าร้อยสมมุติว่าบ้านนี้มีเด็กห้าคน
แม่รับไปแล้วห้าร้อยบาทปุ๊บผมจะแจกให้เด็กคนละร้อย
เขารับเงินห้าร้อยบาทไปแล้วเนี่ยพ่อแม่จะได้ไม่ต้องมาเจียดให้ลูกค่าขนม
เดี๋ยวต้องแบ่งต้องแจกกันห้าร้อยบาทมันก็มันก็น้อยอยู่แล้ว
ส่วนเรื่องการช่วยเหลือทั้งพี่ไทยพี่บินจะลุยกันต่อไปเรื่อยค่ะ
กว่าเงินกองกลางที่ตอนนี้เนี่ยเพิ่มจากห้าล้านเป็นแปดล้านจะหมดลงนะคะ
เพราะว่ามีคนจิตศรัทธาเนี่ยสมทบทุนมาเรื่อยดิฉันเชื่อว่าไม่หมดแน่นอน
เพราะว่าเขาเห็นจริงว่าทั้งพี่บินทั้งพี่ไทยเนี่ยแจกจริงไม่ได้เก็บเงินเอาไว้กับตัวเลยนะคุณผู้ชมนะ
ถ้าเกิดว่ากรุงเทพช่วยเหลือหมดแล้วทั้งสองพี่เนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปเขตปริมณฑลอีก
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าพี่บินไม่ขอเปิดรับบริจาคใดอีกแล้วต่อไปนั่นเอง
เอาเป็นว่าใครที่มีจิตศรัทธาอยากจะช่วยเหลือบริจาค
เอาไปบริจาคให้กับท่านอื่นที่อยากจะช่วยโครงการดีแบบนี้ต่อไปนะคะ

เอาชุมชนในกรุงเทพมหานครก่อน
ถ้าเงินยังเหลืออยู่ก็ปริมณฑลไปนะครับ
ถ้าเงินยังเหลืออยู่ต่างจังหวัดไหนที่เรียกร้องมาอยากจะให้ไปแจก
เราก็สามารถที่จะดำเนินการได้
ไม่เปิดบัญชีครับเพราะว่าคุณบินบรรลือฤทธิ์ตระหนักถึงความ
ไม่อยากจะรบกวนอีกแล้วนะครับ
อย่างที่พี่บินบอกไปว่ารู้แหละว่ายังมีอีกหลายบ้านที่ยังไม่ได้
แต่ว่าก็ไม่อยากรบกวนประชาชน
คนอื่นนะเอาจริงพี่ถ้าพี่เปิดบริจาคเนี่ยหลายคนก็ยังอยากจะร่วมบุญครั้งนี้กับพี่นะ
เป็นกำลังใจให้กับพี่บินพี่ไทยแล้วก็ทีมงานทุกคนเลยนะคะสุดยอดมากค่ะ
หลายคนอยากจะร่วมบุญฉันเชื่อว่าเขามั่นใจว่าถ้าเขาบริจาคไปกับพี่บินแล้วเนี่ย
เงินจะถึงประชาชนที่เดือดร้อนจริงไงเพราะว่าเงินส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากที่พี่บินเนี่ยเขาไปเป็นพรีเซนเตอร์ช่วงก่อนของเขาเองทั้งหมดเลยนะคะ
ก็ร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะทั้งพี่บินทั้งพี่ไทยเลย